เคสนี้ค่ะอายุก็ยังไม่เยอะกันเลยนะคะ

ฝ่ายหญิงบอกถูกทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง

ฝ่ายชายไปตามจิกมาจากร้านอาหารนะคะ

คือไปซ้อมทำร้ายร่างกายอยู่ที่บ้าน
พ่อฝ่ายชายแม่ฝ่ายชายน้องของฝ่ายชาย

พอฝ่ายหญิงเขาหนีหลุดออกมาจากห้องแรกได้

เอาเครื่องตัดย่าพยายามพังประตูเข้าไปค่ะ
ประเด็นคือฝั่งครอบครัวฝ่ายหญิงเนี่ย
เขาบอกว่าแจ้งตำรวจแล้ว

ตำรวจถึงยอมมาเอาลองไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
นี่ถ้าฟังแค่เสียงเหมือนฟังหนังสยองขวัญเลยอะค่ะ

นี่คือแม่ของฝ่ายชายฝ่ายชายชื่อนัทนะคะ

คือเหตุการณ์ตอนนี้คือตอนที่ฝ่ายหญิงเขาหนีเข้าไปหลบอีกห้องนึง

ฝ่ายชายก็โมโหอะค่ะนัทอะไปเอาไอ้เครื่องตัดย่า
พยายามจะพังประตูเข้าไปที่ยินเสียงเครื่องยนต์เมื่อกี้นี้ค่ะ

นัดฝ่ายชายอายุยี่สิบเจ็ดปี
ส่วนน้องผู้เสียหายฝ่ายหญิงอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นค่ะ
คือน้องผู้หญิงเนี่ยบอกว่าถูกนัด
ขังไว้ในห้องนอนและทำร้ายร่างกาย
พ่อแม่น้องชายของฝ่ายชายเจรจาเท่าไหร่

จนเธอหลุดหนีออกมาได้จังหวะนึงแล้วไปหลบอยู่อีกห้องนึงอะค่ะ
ในนัทก็ยิ่งโมโหนี่นี่จังหวะที่หลุดออกมาอีกห้อง

เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้
แล้วญาติของฝ่ายหญิงไปแจ้งตำรวจสพเมืองขอนแก่นให้มาระงับเหตุ

แจ้งไปรอบแรกตำรวจไม่มาค่ะไม่ยอมมา
สุดท้ายทางฝั่งญาติต้องขู่ตำรวจบอก

แต่พอมาเสร็จเนี่ยพาตัวนายนัทออกทางหลังบ้าน
ไม่ให้ครอบครัวของน้องผู้เสียหายได้เจอหน้า
ฝั่งผู้เสียหายเขาก็เลยกลัวว่าเขาจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่านัทเป็นลูกตำรวจในพื้นที่
เราก็เลยส่งทีมข่าวไปคุยกับน้องผู้หญิงนะคะ

น้องเปิดแผลให้ดูเลยค่ะตามตัวแล้วก็ที่ใบหน้า
คือขออนุญาตต้องเซ็นเซอร์นะคะคือแผลมันเยอะจริงอะค่ะ
น้องบอกว่าคบกับนัทมาแปดปีกว่า

ที่หน้าที่ตัวเนี่ยพี่อุ๋ยรู้ไหมเขาทำร้ายร่างกายยังไง
เขากำกุญแจรถนะคะแล้วต่อย

คือแผลเวอะแน่นะถ้ากำกุญแจรถแล้วต่อยแบบนั้นอะ

เธอบอกว่าเลือดโชคไปทั้งตัว
เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดถ้าเพื่อนไม่ช่วยเธอตายแน่
บอกคบกันมาแปดปีถูกทำร้ายบ่อยเล็กน้อย

นัดไปมีผู้หญิงอีกคนนึง
แล้วพยายามจะขออยู่กับเธอแบบสามคนผัวเมีย

จนกระทั่งเมื่อวานนี้มันคือฟางเส้นสุดท้าย
เธอบอกไม่ไหวแล้วไม่ทนแล้ว
ส่งข้อความไปหานัทบอกเลิกกันเถอะ

ขับรถตามหาจนไปเจอเธอที่ร้านอาหารนะคะ
ก็บังคับพาเธอขึ้นรถกระบะไปที่บ้านพักที่อำเภอโนนศิลา
บอกตอนนั้นแฟนนุ่มก็คือนัทเนี่ย
เหมือนคนคลุ้มคลั่งเลยทำร้ายร่างกายเธอ
ลองฟังเธอเล่านะคะ ตอนนั้นอารมณ์เขาแบบฉุนมากเลยค่ะไม่มีใครห้ามเขาอยู่ในตอนนั้นเลยเพื่อนก็ช่วยแม่กับน้องก็ช่วยอยู่ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าหนูขอเลิกเขาแล้วเขา
ไม่ยอมอะไรอย่างงี้มั้งคะเขาแล้วหนูก็บล็อกทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบไม่ไม่รู้ว่า เลิกกันด้วยสาเหตุอะไรแต่ที่จริงแล้วมันมี
คาราคาซังมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกอยากให้จบกันด้วยดีอยากพูดให้จบกันด้วยดี
แต่เขาก็หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะยังไงนะคะ
แต่ก็อยากให้จบกันด้วยดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราได้คุยกับเพื่อนสนิทของน้องผู้หญิงด้วยนะคะ
ซึ่งเพื่อนสนิทคนนี้แหละคือคนที่ ห้ามนัดเอาไว้
ไม่งั้นเนี่ยฝ่ายหญิงเผลอจะตายเอา
บอกตอนเกิดเหตุนัดเหมือนคนคลั่งเลยอะ
ที่พยายามบังคับพาตัวน้องผู้หญิงเพื่อนเธอเนี่ยขึ้นรถ
ตามขึ้นรถไปด้วยเพราะเป็นห่วงเพื่อนนะคะ
แล้วก็ตามเข้าไปในบ้านด้วย
เธอเปิดแชทให้ทีมข่าวดูค่ะเพราะว่าช่วงเกิดเหตุ
นี่แหละเป็นคนส่งข้อความไปคุยกับญาติของเพื่อนสาว
เดตสถานการณ์อยู่เรื่อยเพื่อขอความช่วยเหลือ
ตั้งแต่ตอนที่ขึ้นรถนายนัทเป็นคนขับ
ขับไปจนถึงบ้านพักที่อำเภอโนนศิลา
ซึ่งในบ้านหลังนั้นนะคะมีผู้หญิงอยู่สี่คน
คือมีเธอแล้วก็มีเพื่อนเธอที่เป็นแฟนของนัท
แล้วก็มีแม่กับน้องสาวของในนัท
ทุกคนพยายามตะโกนห้ามพยายามเรียกสติ
แต่นัทเหมือนคลุ้มคลั่งอะค่ะไม่ฟังใครทั้งนั้นเลย
อารวาสพยายามเอาเครื่องตัดย่าพังห้องเข้าไปทำร้ายเพื่อนเธอจนได้
สุดท้ายอะเธอก้มกราบเท้าในนัทนะคะ
ก้มกราบเท้าเลยบอกขอเถอะ
ขอไว้ชีวิตเพื่อนฉันไว้ได้ไหม
นัทถึงยอมวางอาวุธนะคะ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
ระหว่างนั้นเพื่อนบ้านของในนัทนะคะก็โทรแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
แต่พ่อในนัทที่เป็นตำรวจในพื้นที่ส่งลูกน้องมาดู
ในนัทก็ทำทีเหมือนมานั่งคุยจัดฉากทำน้องว่าเรื่องจบ
แต่ตำรวจกลับไปนายนัทก็อลวาดอีกค่ะ
ญาติของฝ่ายหญิงเลยต้องไปตามตำรวจถึงโรงพักบอกมาระงับเหตุหน่อย
ตำรวจบอกว่าไงรู้ไหมคะอ๋อก็ไปดูมาแล้วเมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรนี่
ญาติเลยบอกว่าไม่มีได้ยังไงตกลงจะมาไม่มาถ้าไม่มาเนี่ยแจ้งนักข่าวนะ
ตำรวจถึงได้ยอมมาค่ะแล้วก็พาในนัทออกจากบ้าน
โดยไม่ยอมให้เผชิญหน้ากับญาติของฝ่ายหญิง
เธอบอกเธอสงสารเพื่อนเธอมากที่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้มาตลอด แปด ปี
ถูกทำร้ายร่างกายมาตลอดแต่ก็ไม่กล้าบอกใคร
คืออยากจะฝากไปถึงนัทเธอบอกอยากฝากถึงนัทว่า
ถ้าเธอไม่รักเพื่อนเราแล้วก็ปล่อยเพื่อนเราไปได้ไหม
แม่ของฝ่ายหญิงเองนะคะก็บอกว่า ฝั่งครอบครัวแม่ถูกข่มขู่ด้วยนะ
ถูกคมขู่ไม่ให้ดำเนินคดีฝั่งแม่ก็กลัวเหมือนกัน
นี่ช่วงบ่ายนัดมาขับรถวนแบบมีพิรุษอยู่แถวบ้านสองรอบสามรอบ
แม่ก็กลัวนัทจะมาเอาตัวลูกแม่ไปอีกแม่ก็ไปแจ้งความไว้ที่สภ.บ้านไผ่
แต่ก็ไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกไหม
แม่บอกว่าลูกแม่คบหากับนัทมานาน ที่ผ่านมาก็คิดว่าเออคงได้เจอคนดีๆได้เจอครอบครัวที่ดี
โอ้โหแม่เพิ่งมารู้วันนี้ว่าลูกแม่ถูกทำร้ายมาตลอดแม่อยากเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
มันครั้งนี้มันหนักเกินไปอยู่มาตั้งหลายปีแล้วก็ลูกก็ปิดบังด้วยไม่บอก
ก็เลยมาให้รอบสองถึงได้เอาตัวออกมาได้
ล่าสุดเห็นบอกว่าทุ่มหนึ่งที่ผ่านมา
นัดขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่บ้านค่ะ

มาถามหาว่าแฟนผมอยู่ไหน

แม่บอกมันไม่อยู่แล้วมันย้ายออกไปแล้วมันไม่อยู่ที่นี่แล้ว
แล้วแม่บอกก็ไม่รู้ว่าเขามาขอโทษจริงหรือยังไงตอนนี้
อยู่กันไม่เป็นสุขเลยไม่กล้านอนหลับเลยค่ะ
อืม